คุณผู้ชมคะดูเรื่องนี้กันหน่อยต้องบอกว่าเป็นหกชั่วโมงระทึกเลยก็ว่าได้นะคะ
ที่เมืองพิศนุโลกอดีตนายกอบตสมแขค่ะ
ออกมานั่งดื่มเบียร์แต่เช้าดื่มเป็นถาดเลยนะคะ
แล้วเอาปืนมายิงขึ้นฟ้ารัวสิบนัดยิงไม่หยุด
เจ้าหน้าที่ตำรวจจะมาระงับเหตุยิงใส่เจ้าหน้าที่ด้วย
ลองดูนาทีบุกล้อมแล้วก็เกลี้ยกล่อมกันหน่อยนะคะ
นี่ค่ะเจ้าหน้าที่ก็มารวมตัวกันแล้วก็ล้อมอยู่ที่บ้านของผู้ชาย
คนนี้จะเห็นเลยว่าเขานั่งอยู่หน้าบ้านแล้วก็ในมือถือปืน
ลักษณะพูดคนเดียว ยิง
ยิงตั้งแต่เช้าถึงเที่ยง ยิงตั้งแต่เช้าถึงเที่ยงยิงรัวๆขึ้นฟ้าเลยค่ะ
เหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อเช้าผู้ชายคนนี้คือนายวุฒิชัยวรวุฒิเวคิน
เป็นอดีตนายกองค์การบริหารส่วนตำบลสมแขนะคะ
นั่งอยู่ในบ้านแต่เป็นหน้าโซนหน้าบ้านเนี่ยแล้วก็ดื่มเบียร์ลักษณะคือเมาอะค่ะ
แล้วก็ยิงปืนขึ้นฟ้าคือมือเนี่ยไม่วางปืนเลยนะคะ
ชาวบ้านเขาตกใจสิคะเพราะว่าต่อให้คุณยิงปืนขึ้นฟ้า
แต่เวลากระสุนตกลงมามันไปตกใส่ใครหรือเปล่าก็ไม่รู้
แล้วไม่รู้เกิดอยู่ดีๆถ้าจะไม่ยิงขึ้นฟ้าขึ้นมาจะทำยังไงล่ะ มีอาวุธใน

แจ้งตำรวจมาตอนแรกตำรวจมากันสองนายก่อนสพภูทรพิศนุโลก
เข้ามาถึงบ้านเกิดเหตุนายวุฒิชัยหันไปเห็นตำรวจปุ๊บ
ยิงใส่ตำรวจเลยค่ะเท่านั้นแหละตำรวจเคราะห์ดีมากนะหลบทัน
ด้วยสัญชาติยานตำรวจแล้วนะคะนี่เลยวิทยุขอกำลังเสริมทันที
เพราะว่าน่าจะหนักน่าจะยาวแล้วล่ะ
ตำรวจกำลังเสริมมาระดมกำลังกันมากว่าห้าสิบนาย
หน่วยปฏิบัติการพิเศษด้วยนะคะปิดล้อมพื้นที่ทันที
แล้วกันประชาชนที่ไม่เกี่ยวข้องออกห่างจากบริเวณเพื่อความปลอดภัย
เพราะว่าอาจจะมีลูกหลงได้นะคะ นายวุฒิชัยไม่มีทีท่าจะยอมวางปืนเลยค่ะ
แล้วยังคงก่อเหตุยิงปืนขึ้นฟ้าเป็นระยะระยะรวมแล้วเนี่ยกว่าสิบนัด
สุดท้ายยื้อยุกันไปคือเป็นเรื่องของเวลาแล้วล่ะ
เจ้าหน้าที่ก็ปิดล้อมอดทนรออยู่อย่างนั้นจนสักพักหนึ่ง
นายวุฒิชัยเริ่มมีท่าทีสงบเหมือนจะง่วงนอนนะคะเพราะว่าก็ดื่มเบียร์ไปเยอะ
เลยมีการเจรจากับแม่ นายวุฒิชัยว่าให้ค่อยเกลี้ยกล่อมลูกพาเข้าไปนอนในห้องนอน แต่ คนเฝ้า
แล้วเอาปืนออกมาให้ตำรวจ คุณแม่เก่งมากนะคุณแม่ทำได้
ทำตามที่ตำรวจบอกได้ทุกอย่างแล้วเอาปืนออกมาให้ตำรวจ
ตกลงคุณแม่เป็นคนไปคุยแล้วเอาปืนออกมา
ใช่ค่ะคุณแม่นี่แหละที่เป็นคนจัดการนะคะ
แล้วสุดท้ายตำรวจก็สามารถบุกเข้าไปในห้องนอนแล้วก็รวบตัวนายวุฒิชัยออกมาได้
ทั้งหมด หกชั่วโมง เต็มค่ะ โอ้โ ฮ ค่ะ
คนที่อยู่ระแวกข้างเคียงเล่าให้ฟังว่านายวุฒิชัยคนนี้เขามีพี่เขยเป็นตำรวจ
และเป็นคนชื่นชอบปืนมากชอบเล่นปืนพกปืนตลอดเวลานะคะ
แล้ววันนี้เนี่ยไอ้ปืนที่เอามายิงเนี่ยเขาบอกว่าข้างตัวนายวุฒิชัยตอนตำรวจบุกไปดูตรงจุดที่นั่งหน้าบ้าน

สาเหตุหลายคนงงว่าเกิดอะไรขึ้นกับ

แต่เครียดเรื่องอะไรเนี่ยยังไม่แน่ใจ
รู้มาว่าระยะหลังค่ะนายวุฒิชัยเนี่ย
ต้องมานั่งดื่มเบียร์ไม่ใช่หนึ่งถึงสองขวดหรือกระป๋องแต่ดื่มเป็นถาด
นี่ดูหน้ายังแบบมึนอยู่เลยเนี่ย
เบียร์ถาดนึงนี่ประมาณยี่สิบสี่กระป๋องได้นะคะ
ดื่มวันละหนึ่งถึงสองถาดใหญ่อะค่ะ
ไม่รู้ว่าเป็นเพราะผิดหวังเรื่องของการเมืองท้องถิ่นหรือเปล่า
และอดีตเคยทำธุรกิจเต้นรถมือสองแต่ก็ไม่ประสบความสำเร็จ

เบื้องต้นคุมตัวไปสอบสวนที่สพแล้ว
แล้วก็ต้องตรวจหาสารเสพติดด้วย

ข้อหาแรกคือพยายามฆ่าเจ้าพนักงาน
แล้วก็ข้อหามีอาวุธปืนไว้ในครอบครอง

โอ้โหจบลงด้วยดีนะคะ